คุณผู้ชมครับด้วยสภาพแวดล้อมและการใช้ชีวิตที่เร่งรีบนะครับ
ทำให้ทุกวันนี้หลายคนก็เครียดโดยไม่รู้ตัวนะครับ
เบลเยี่ยมมีการบำบัดทางเลือกใหม่ด้วยแนวทางกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
จะเป็นอย่างไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
การใช้เวลาอยู่กับตัวเองท่ามกลางธรรมชาติ
ใคร่ครวญพิจารณาและเชื่อมต่อตัวเองกับธรรมชาติ
กลุ่มป่าบำบัดกลุ่มนี้เดินอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้า
ในป่าอาเดนทางตอนใต้ของประเทศเบลเยี่ยม
เพื่อดื่มดำช่วงเวลาและบรรยากาศไปกับธรรมชาติรอบตัว
การพาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางป่าแบบนี้
จะทำให้เราสามารถเชื่อมต่อกับธรรมชาติได้
โดยเขาเรียกมันว่าการอาบธรรมชาติ
พูดง่ายๆก็คือการใช้เวลาอยู่กับโลกแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริง
เป็นธรรมชาติโดยรอบ หรือต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งที่เราชอบ
ในระหว่างการเดินป่าจะมีการฝึกสมาธิไปด้วย
ด้วยการฝึกบังคับลมหายใจ
ผู้นำกลุ่มจะให้สมาชิกทุกคน
จดจ่ออยู่กับต้นไม้และลมหายใจของตัวเอง
รวมไปถึงการสัมผัสและดมกลิ่นดินที่อยู่ในมือ
เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้เรารู้สึกถึงปัจจุบัน
ผ่านทางสี เสียง และกลิ่นของธรรมชาติ
บำบัดเป็นวิธีที่จะทำให้คนสามารถจดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้โดยง่าย
และสามารถจดจ่ออยู่กับตัวตนณขณะนั้น
ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าโดยไม่มีสิ่งอื่นมารบกวน
เพราะเมื่อจดจ่ออยู่กับธรรมชาติแล้ว ความคิดว้าวุ่นต่างๆจะค่อยๆหายไป
โดยกลุ่มผู้เข้าร่วมป่าบำบัดส่วนใหญ่
จะอยู่ที่ช่วงอายุ สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี จากทั่วประเทศจนไปถึงเนเธอร์แลนด์
อย่างไรก็ตามการทำป่าบำบัดนี้ไม่สามารถใช้วินิจฉัย
หรือรักษาอาการของผู้ป่วยที่มีปัญหาทางจิตได้
แต่เป็นเหมือนการฝึกจิตใจให้สงบและผ่อนคลายมากขึ้น
โดยมีผลการศึกษาชี้ว่าหลังเข้าเดินป่าเป็นเวลา ยี่สิบ นาที
สมาชิกกลุ่มจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
และส่งผลให้เกิดความคิดด้านบวกเพิ่มขึ้น
ต่างๆ และความคิดที่ว้าวุ่นมากมาย แต่เมื่อได้เดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ได้เห็นถึงสีสันและความสวยงามของธรรมชาติ
สิ่งที่รบกวนจิตใจก็ค่อยๆจางหายไปและสงบขึ้น
เพียงแค่มองดูภาพป่าก็ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจช้าลง
ซึ่งนั่นหมายถึงระดับความเครียดจะสามารถผ่อนคลายลงได้ด้วย
และหากได้เข้าไปในป่าใช้เวลาในป่าจริงๆด้วยตัวเองเป็นเวลาราว ยี่สิบ นาที
อัตราการเต้นของหัวใจก็จะสามารถช้าลงได้อีก
และระดับความเครียดก็จะลดลงด้วยเช่นกัน
โดยนอกจากที่เบลเยียมแล้ว ที่ญี่ปุ่นก็มีการบำบัดทางเลือกที่เรียกว่า
ชินรินโยคุ หรือการอาบธรรมชาติเช่นเดียวกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน